ในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า
ผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด
การจะไม่ปล่อยไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราว

ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนี สอง

จะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่น
หลักประกันหรือผู้ประกันเนี่ยนะครับ

เป็นกระทบหรือมีปัญหาต่อกระบวนการสืบสวน

คดีมีอัตราโทษร้ายแรง
เอ๊ะอัตราโทษร้ายแรงเนี่ยมันอยู่ใน

จะไปเอาเกณฑ์จากตำรวจ

ได้อย่างไรถ้าตำรวจไม่ประสงค์ให้ประกันตัว

แล้วก็อีกเหตุผลข้อหนึ่งที่ศาลใช้นะครับ
ก็คือว่าเกรงว่าถ้าปล่อยชั่วคราวแล้ว
จะไปทำผิดซ้ำ ในข้อหาที่ถูกกล่าวหา

มีแต่ข้อสามเนี่ยนะครับที่บอกว่า จะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่น
เรื่องของการทำผิดซ้ำก็เป็นหน้าที่ตำรวจครับจับมาใหม่
ไม่ใช่เรื่องของศาล ที่จะเป็นเหตุในการไม่ให้ปล่อยชั่วคราว
ผมหมายถึงว่ากฎหมายมันเขียนไว้แบบนั้น
เพราะเมื่อศาลเป็นอิสระออกมาจากรัฐบาลแล้ว
ศาลก็ต้องรับฟังทั้งการกล่าวหาและการแก้ข้อกล่าวหา นะครับ
ต้องฟังทั้งโจทก์จำเลยจนครบถ้วนถึงค่อยพิพากษา
ศาลจึงไม่อาจที่จะตัดสินล่วงหน้าไปได้ว่าที่
ฝ่ายบังคับใช้กฎหมายจับกุมมาคือผิดแล้ว
พอแยกสารอิสระก็เลยเกิดหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์
เพราะว่าตำรวจจับกุมมาเนี่ยเป็นฝ่ายบังคับใช้กฎหมาย
ศาลก็ต้องถือว่าเป็นแค่การกล่าวหา
ก่อนมีคำพิพากษา ถึงที่สุด นะครับต้องถึงที่สุดนะครับ
อันแสดงว่าบุคคลใดกระทำความผิด
จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำผิดไม่ได้

ก็ต้องปฏิบัติกับเขาอย่างเป็นผู้บริสุทธิ์
ในเรื่องของ การที่จะทำปฏิบัติกับเขาเป็นคนผิดเนี่ย

เราจึงปฏิบัติกับเขาเยี่ยงนักโทษไม่ได้
เพราะนักโทษคือศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้วใช่

ดังนั้นเรื่องที่ตามมาคืออะไรครับ
เรื่องของสิทธิในการสู้คดี
เขาย่อมมีสิทธิที่สู้คดีนอกคุก

ความผิดเนี่ยแบบหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย โทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี

คือลงลงโทษหนึ่งเดือนสองเดือนก็ได้

แล้วกลายเป็นอย่างต่ำสามปี
สูงสุดถึง สิบห้า ปีได้ยังไง
จากประกาศคณะปฏิวัติในปี สองห้า

แล้วเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า เกิดจากอะไรครับ
ปรากฏว่าก็มีสื่อมวลชนฮะสองฉบับ
ไปบิดเบือนว่านักศึกษาเล่นละคร

ตกเย็นวันนั้นก็เกิดการยึดอำนาจ
แล้วก็คณะปฏิรูปหรือคณะปฏิวัตินี่แหละ
ก็ออกคำสั่งมาแก้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
โดยเพิ่มโทษจากไม่เกิน เจ็ด ปีเป็นอย่างต่ำ สาม ปีและสูงสุด สิบห้า ปี
โทษจากเดิมมันไม่เกินเจ็ดปีนะครับ
มันกลายเป็น สิบห้า ปีเนี่ยแล้วขั้นต่ำเป็น สาม ปีเนี่ยเพราะการปฏิวัตินะครับ
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา
เพิ่มโทษโดยคำสั่งคณะปฏิรูปหรือคณะปฏิวัติ
ไม่ใช่กระบวนการนิติบัญญัติเลยที่ถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตย
ศาลจะใช้มาตรานี้ก็ ผมถามว่าสั่งคณะปฏิวัติเนี่ยมีผลเป็นกฎหมายได้ไงล่ะ
ก็ศาลเองนั่นแหละ ไปรับรองว่าคำสั่งคณะปฏิวัติเป็นกฎหมาย
ปรากฏว่าเมื่อมีการไม่ปล่อยชั่วคราวโดยไม่ทำตาม กฎหมายเนี่ยก็น่าเป็นห่วง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเขียนเป็นลายมือ นะครับในคำร้องเขียนเป็นลายมือฮะ
โดยที่วิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดทับหนึ่งวรรคสองเขียนว่าต้องแจ้งเป็นหนังสือ
อันนี้ผมก็เป็นห่วงนะครับว่า เอ่อเราบอกว่า
ฝ่ายตุลาการนะครับควบคุมฝ่ายบริหารนะครับไม่ใช่ไม่ใช่อำนาจในการที่ขัดต่อกฎหมาย
และฝ่ายตุลาการก็ควบคุมฝ่ายนิติบัญญัติด้วยนะครับไม่ให้ออกกฎหมายที่มันขัดรัฐธรรมนูญ
ว่าง่ายๆคือตามหลักการแบ่งแยกอำนาจเนี่ยฝ่ายตุลาการคุมทั้งฝ่ายบริหาร และคุมทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ
คำถามคือแล้วใครล่ะครับที่จะถ่วงดุลหรือคุมฝ่ายตุลาการ
แล้วจะทำยังไงครับถ้าฝ่ายตุลาการเป็นฝ่ายที่ทำ ผิดกฎหมายซะเอง
ผมนี่เป็นเรื่องใหญ่ แล้วคำถามก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากว่าศาลท่าน ไม่ระมัดระวังนะครับในเรื่องเหล่านี้
คือมีคำพูดหนึ่งนะครับที่เราสอนกันในโรงเรียนกฎหมาย นะครับ ทั่วโลกเนี่ยนะครับ
เป็นคำพูดของผู้พิพากษาอังกฤษนะครับเขาบอกว่าความยุติธรรมไม่เพียงแต่ต้องทำให้เกิดขึ้นมา
แต่ ต้องทำให้คนเห็น ว่าที่ทำลงไปเนี่ยคือความยุติธรรม
ความยุติธรรมไม่เพียงแต่ต้องทำให้เกิด ขึ้นมา

ว่าศาลได้ทำแล้ว คือความยุติธรรมให้มันเกิดขึ้นมาแล้ว
แล้วอย่างหลังนี่สำคัญมากกว่าอย่างแรกอีกนะ
ผมคิดว่าการที่มีคนรู้สึกไม่เห็นด้วย
คนรู้สึก รับไม่ได้
วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ผมว่ามันต้องสะท้อนกลับมาไง
ศาลจะอ้างแต่ว่านี่คือความยุติธรรมแล้ว
แต่ถ้าคนเขาไม่รับ คนเขารับไม่ได้เนี่ยมันก็แปลว่ามีปัญหาแล้ว
มันต้องไปด้วยกัน นะครับ
เพราะถ้าหากว่าคนไม่เชื่อว่าเป็นธรรมแล้วเนี่ย

แล้วถ้าคนไม่เชื่อถือศาลแล้วเนี่ยจะอยู่กันยังไงล่ะ